วันนี้ก็ยังคงมีความคิดเห็นและท่าทีตามมานะครับ
หลังจากที่ผู้บัญชาการทหารบกท่านใหม่นะฮะ
พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์หรือว่าบิ๊กแดง
ท่านก็ตอบคำถามสื่อมวลชนหลังจากเข้ารับตำแหน่ง

แต่คำถามหนึ่งที่เป็นคำถามบังคับอยู่แล้ว ผบทบท่านใหม่ต้องถูกถาม ว่า ต้องถาม ค่ะ
ท่านมองยังไงคะมองยังไงครับเรื่องของการที่ทหารจะทำ
ปฏิวัติเนี่ยท่านก็ตอบในหลักการว่าคือถ้าท่านอื่นๆอาจจะบอกว่าไม่ทำหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ท่านบอกว่าเรื่องนี้มันก็ต้องแล้วแต่ฝ่ายการเมืองนะ

โอ้โหทีนี้ท่าทีตามมาเยอะนะฮะ

ของแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายที่ให้ความเห็นกัน
เปิดใจเรื่องนี้ของผู้บัญชาการทหารบกเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ ณวันนั้นถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ตัดสินใจ บ้านเมืองจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ ผมว่าการตัดสินใจนั้นไม่ได้อยู่ที่พลเอกประยุทธ์ อยู่ที่ประชาชน ถามว่ากองทัพชนะประชาชนไหมกองทัพไม่มีวันชนะประชาชน นะครับ
ความเดือดร้อนที่ที่ เชื่อ นะครับที่มีการยุให้จุดไฟเผา
พูดถึงการนั่นระเบิดทำระเบิดทำอะไรก็ตามเนี่ย
นั่นน่ะคือท่านแพ้ นั่นคือท่านท่านเป็นประชาชนที่ทำให้ประเทศแพ้
คือผมมั่นใจว่าถ้าการเมืองนะครับไม่เป็นต้นเหตุแห่งการจราจร
ผมใช้อย่างนี้แล้วกันนะครับ
ผมถ้ามันไม่เกิดมันก็ไม่มีอะไร นะครับ
อยู่ๆบอกว่าประเทศไทยเคยมีปฏิวัติมาเท่าไหร่สิบกว่าครั้งหรืออะไร

วันนี้นักข่าวไปเจอบิ๊กป้อม พลเอกประวิตรวงสุวรรณ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะฮะ

ก็สิ่งที่พลเอกอภิรัตพบทบพูดเนี่ย
ก็เป็นการพูดถึงในอนาคต

เพราะหากพิจารณาสิ่งที่ผู้บัญชาการทหารบกพูด

เชื่อว่าคงไม่มีการปฏิวัติเกิดขึ้นแล้ว
เขาบอกว่า ถ้าสถานการณ์
ถ้าสถานการณ์ว่ามันไม่เรียบร้อย
มันมีเกิดเกิดจราจนอะไรอย่างเงี้ย

ซึ่งมันก็มันไม่มีมันก็ไม่มีอะไร

โอ้โห เป็นไม่

ชัยพฤกษ์ดิษยศรินนะคะผู้บัญชาการทหารอากาศ
ก็บอกว่าท่านผบทบพูดมีเหตุผลค่ะ
ทหารไม่มีใครอยากปฏิวัติอยู่แล้ว
เพราะว่ามีหน้าที่รักษาความสงบความมั่นคง

เป็นเรื่องของอนาคตไม่มีใครอยากทำนะคะ
ส่วนถ้าหากในอนาคตบ้านเมืองถึงวิกฤต
กองทัพก็พร้อมจะเข้ามารักษาความสงบหรือเปล่า

เหล่าทัพมีหน้าที่รักษาความสงบตามกรอบ
โดยเฉพาะเรื่องของการดูแลการเลือกตั้ง
เมื่อเกิดความไม่สงบก็จะเป็นหน้าที่ของทางตำรวจ
ถ้าคุมไม่ไหวถึงจะมาเป็นหน้าที่ของทหาร

เชื่อว่าทุกคนก็ผ่านประสบการณ์ลักษณะแบบนี้กันมาหมดแล้วนะคะ

ไม่มีใครต้องการให้มีความไม่สงบเกิดขึ้นค่ะ
หัวหน้าพักอนาคตใหม่ค่ะนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
ก็บอกว่าไม่อยากจะให้สังคมที่มีการทำรัฐประหารอีก

การใช้ข่าวลวงทำให้ประชาชนเกลียดกลัวกันเอง
ถือเป็นข้ออ้างในการสร้างบรรยากาศ
ไปสู่การทำรัฐประหารค่ะ
ข่าวลวงเยอะแยะไปหมดนะครับที่ เห็นชัดเลยว่าพยายามทำให้คนแตกแยกกันนะครับ ซึ่งเป็นการปูทาง ไปสู่การทำรัฐประหารเป็นการหาข้ออ้างไปสู่การทำรัฐประหาร ขณะที่นายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ

มองว่าคนระดับพบทบไม่ควรจะพูดออกมาแบบนี้
พร้อมกับแนะนำว่าพบทบควรจะศึกษาดูงานจากพบทบคนเก่าที่เพิ่งเกษียณไป
ก็คือพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์
เพราะว่าตอบคำถามนักข่าวเรื่องการปฏิวัติได้ดี
ว่าควรจะทำไม่ทำอะไรยังไงสามารถทำงานแล้วก็วางตัวได้ดี
ระหว่างการจัดระเบียบระหว่างทหารกับฝ่ายการเมืองทำได้ดีมาก
แล้วก็ขอร้องพบทบว่าอย่าโทษแต่ฝ่ายการเมือง
เพราะบางครั้งในการยึดอำนาจนักการเมืองก็ไม่ใช่ตัวแปรอย่างเดียว
แต่ยังมีอีกหลายฝ่ายที่ไม่ทำหน้าที่ของตัวเอง
อนาคตเท่านั้นแหละฮะตอนนี้ก็ไม่สามารถตอบอะไรกันได้หรอก